คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งประเด็นดราม่าที่ก็ยังไม่จบเหมือนกัน
สำหรับกรณีของรายการทีวีเขาเรียกรายการที่ออกออนไลน์
รายการหนึ่งของสาวพลอยหอวังนะคะแล้วก็ในนั้นเนี่ยก็มีหลายคนเลย
มีทั้งแฟนหนุ่มอย่างคุณพิษกาชัยด้วยแล้วก็มีช็อตหนึ่ง
อันนี้เราเคยเล่าไปแล้วก็คือช็อตที่หนุ่มพิษเนี่ยเขาโยนขยะทิ้งออกนอกรถ
แล้วแขกรับเชิญวันนั้นคือคุณว่านธนกฤษคุณว่านเนี่ยออกมาเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
วันนี้ตอนนี้หนุ่มพิษกาชัยก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจง

แต่ว่าแฟนสาวคุณพลอยหอวังเขาขอออกมาเคลียร์ผ่านสื่อด้วยตัวเองไปฟังกันจ้า

ก็คือรับขนมมาจากพี่โอ๊ตนะแล้วก็โยนทิ้งเลย

คุณผู้ชมเขาก็ออกมาขอโทษแทนหวานใจอย่างหนุ่มพิษกาชัยที่ถูกชาวเน็ตโจมตีอย่างหนัก
กับพฤติกรรมที่ไม่น่ารักตั้งใจทิ้งขยะออกนอกรถยนต์ส่วนตัวขณะถ่ายทำรายการ
โดยดาราสาวคุณพลอยหอวังเขาขอยอมรับผิดทั้งหมดเลย
แล้วก็เชื่อด้วยว่าแฟนนุ่มเขาก็รู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ
ต้องบอกว่ามาก เออแล้วก็สาวพลอยเขาก็เลยบอกว่าจะมีการระมัดระวังแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคม มากจริงมากจริง
รวมถึงจะเอาใจใส่ในการตัดต่อรายการเพิ่มมากขึ้น
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความผิดพลาดแบบนี้เกิดขึ้นอีกนั่นเองจ้ะ
ความผิดที่เราที่เราไม่ได้สังเกตว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ถูกต้อง คือเราคิดว่าเออมัน
มันเป็นสิ่งดีเทลที่เราไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจ
เราไปใส่ใจอย่างอื่นมากกว่าซึ่งมันความผิดของพลอยเอง
พลอยขอโทษแทนพิษด้วยเพราะว่าตัวพิษเองเขาเขาไม่ได้คิด
แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันตลกดีในจังหวะนั้น
แต่มันไม่ตลก ถูกไหมมันไม่ตลก
ถ้าเกิดมันไปโดนคนอื่นเขาแล้วพลอยก็รู้สึกเสียใจที่ที่ทำให้คลิปออกมา
มันดูคนแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอโทษแทนแล้วกันนะคะ

ความผิดของพลอยด้วยความผิดของพิษที่ที่คิดน้อยไปอะ
แบบไม่ได้คิดด้วยซ้ำเราคิดว่ามันเป็นสนุก
คอมเมนต์รุนแรงเยอะมากค่ะแต่ว่าตัวพลอยเองไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันค่ะ
ก็ได้แต่ด่าพิษค่ะแล้วก็บอกพิษว่า
มันไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคลิปต่อไปที่ทำออกมาแล้วอะค่ะเขาก็จะไม่ค่อยได้มีส่วนร่วม
คุณผู้ชมเรื่องของการออกรายการผ่านทางออนไลน์เดี๋ยวนี้

มันดูแบบอิสระมากเลยจะพูดอะไรก็พูด
เรตติ้งจัดเรทคนดูต่างออกมาด้วยนะคะ
จริงแล้วเนี่ยมันก็น่าจะมีแบบวิธีการที่แบบดีกว่านี้ดิฉันว่า

มันต้องอยู่ที่จิตสำนึกตอนแรกเลยว่าไม่ควรทำนะคะ

ก็เสพด้วยความบันเทิงแล้วกันอย่าไปคิดอะไรมาก
ถ้าเกิดว่าไม่ให้คุณพิษมีส่วนร่วมเนี่ย
แต่เชื่อเลยว่าอย่าเอาออกไปไหนนะให้นั่งอยู่ตรงข้างหน้านั่นแหละ
นั่งนิ่งเหรอคุณนั่งนิ่งเพราะว่าพิษเขาชอบนั่งขัดสมาธิ